ค่ะ One two three ฉัน hello พี่เพโซดามีปกบีกรีไม่ชอบมีตื่นไปละสิ ไอ้เต้าพัดลมมันทรย ศเออ อะส่วนหมอลำสาวคนนี้ค่ะน้องแอน เอ อ
รดีโอ้โหคนนี้ก็โดนชีวิตสู้กลับเหมือนกันจะร้องจะโชว์โอ้โห
ลมมันเป็นอุปสรรคดีแท้ลมพัดทีหัวใจอีแม่จะวายดูสิคุณผู้ชม
ใจพอดีเลยค่ะดูเอาเถอะค่ะว่าแต่ละวันสาวแอนเขาต้องสู้กับอะไรบ้าง
โอ้ มาคนอายุหลายกว่า เออมักคนอายุหลายกว่าแม่โอ้ยสั่งลมเด้
อย่าทายเอาเด้อย่ำนี่อย่าทายเด้ออย่าเพิ่งทายเด้อ ผู้หนึ่งทายรูปพี่แอนสวยมาก ประธานจะไหนพูดเพื่อตั้งกล้องจุบุญ
สู้เขานักร้องจ๋าปิดท้ายกันที่นางเอกสู้ชีวิตของเรานักร้องสาวผิวออร่ายายเกรซกลานเก้าค่ะ
เรื่องร้องเต้นเล่นโชว์เนี่ยชีเกรสเนี่ยดุดันไม่เกรงใจใครอยู่แล้วนะคะ
แต่ลมค่ะดุกว่าคุณผู้ชมค่ะพูดเลย
งานกินผมก็มาค่ะโอ้โหร้องไปนี่ลมตีหน้าไป
จบเพลงเมื่อไหร่ดิฉันว่าเปียกทั้งหน้าทั้งผมแน่นอน
คุณคะนิดนึงนะรมแรงหรือจะแซงความสวยของชีเกรส
ว่าไหมคะคุณผู้ชมไปดูคลิปกันค่ะ
แหมเอาเถอะค่ะ ลมก็แรงนะคะ แต่ความสวยของชีเกรซเนี่ยแรงกว่าแน่นอนคุณ